รายล่าสุดคือคุณเอ๊ะจิรากรนั่นเองคุณผู้ชม
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยพี่เอก็ได้โพสต์นะคะผลตรวจว่าตน
ตัวภรรยาเองก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันค่ะ คุณเอ๊ะเนี่ยชี้แจงนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำงานผ่านออนไลน์

เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีทั้งเด็กแล้วก็คนแก่พี่แจ๊ค ค่ะ
จะออกไปข้างนอกแต่แค่สถานที่ที่จำเป็นเท่านั้น

ย้อนหลังนะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา

แต่ว่าจะมีวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ที่มีการนำอาหารไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่
ที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ
อกจากนั้นนะคะนี่ก็เป็นเพียงการขนย้ายเข้าของบ้านใหม่

กระทั่งผลตรวจออกมาค่ะเมื่อวานเนี่ยว่าติดเชื้อคุณผู้ชมค่ะ
คุณเอ๊เนี่ยบอกว่าแม้จะไม่ได้ไปสถานที่เสี่ยงนะ
แต่คาดว่าอาจจะได้รับเชื้อมาจากคุณย่าของภรรยา
คือคุณย่าเนี่ยออกไปตลาดสดหน้าหมู่บ้านค่ะ
ต่อมานะคุณย่าก็เริ่มมีไข้
ผลสวอปรอบแรกนะออกมาก็คือพบเชื้อค่ะ
คุณย่าอยู่กันคนละบ้านแต่ก็มาหาหลานทุกวันเลย
ตอนนี้ค่ะคุณย่าแล้วก็ลูกอีกสามคน
รอคิวการเข้ารับการรักษาการตรวจอย่างเป็นทางการอยู่
ส่วนคุณเอ๊เองค่ะแล้วก็ภรรยานะ

และตอนนี้รอคิวเข้ารับการรักษาอยู่

ใช่นี่นะคะก็เป็นแฟมภาพที่เรือนขวัญไปทำสกรูปมาเนี่ยนะคะ

แล้วก็ยังรอรถพยาบาลมารับอยู่
เพราะอย่างที่ทราบตอนนี้นะคุณผู้ชม
แล้วครอบครัวของพี่เอ๊ค่อนข้างเป็นแบบครอบครัวใหญ่
ไงมีทั้งเด็กแล้วก็มีทั้งคนแก่ด้วย